ตัวน้อยฮะช่วยคุณแม่ขายขนมขนมถุงละร้อย
ลูกค้ามาเรากันเองสามถุงห้าร้อยได้ไหม
คือโดยปกติ ห้าร้อย นี่ต้องได้ ห้า ถุง
แต่ลูกค้าบอกขอแค่สามถุงห้าร้อยลูกค้าตัวน้อยไม่ยอมขาย
ทำไมอะ ตามไม่ได้ ไม่ด่า ไม่ด่า ไม่ทำไม ฮะ ตาลกอีกเลย ไม่ใช่สามศูนย์
ห้าร้อยนะถุงละร้อยสามถุงห้าร้อยไม่ได้เหรอ สามถุงห้าร้อย โอ้ยหนีไปหมดลูก ถุงไม่ใช่ถุงเท่าไหร่ ร้อยหนึ่ง
เอาสามถุงห้าร้อยได้ไหม นี่ค่ะหนีไปหมดแล้ว
ส่งห้าร้อยได้ไหมถาม ไม่ได้
ทำไมอะ ก็มันขายถุงละร้อยใช่ไหม
จะเอาสามถุงห้าร้อย แม่ดา ได้แม่ดา
แม่ด่าทำไม เอางั้นงั้นเอาถุงนึงก็ได้งั้นน่ะ

น่ารักจังเลย
พี่ต้นพี่จะมาหลอกผมไม่ได้
ถุงห้าร้อยได้ไหม ไม่ได้แม่ด่า
เหรอแม่น่าจะด่าไอ้ตรงหลังนี่แหละ
อันแรกไม่เท่าไหร่หรอกถุงละร้อยก็ขายไป
ถุงจริงต้องคือห้าร้อยต้องได้ห้าถุง
ลูกค้าก็น่ารักมาลองใจพ่อหนุ่มคนนี้

ดังนั้นสามถุงห้าร้อยหนุ่มไม่ยอมขาย
นี่คือความน่ารักของหนุ่มน้อยช่วยคุณแม่ขายของรายนี้นะฮะ
ตามรายงานบอกว่ามาจากคุณวิรัติหรือคุณติง

เป็นความน่ารักของหนุ่มน้อยคนนี้ครับ ครับ